เริ่มจากเราแล้วก็หาลูกค้าไม่ได้เริ่มจากลูกค้า

เราก็ได้ค่าบริการเขาก็ได้ของไปใช้โดยที่เขาไม่ต้องเสียเวลา
เริ่มแรกก็คือเรา ซื้อคอนโดแล้วก็แบบ

มาเดินแล้วอยู่เป็นวันเลยอะ เดินเดินอยู่เป็น วัน เลย เดิน เพลินๆเลย
เริ่มคิดว่าอุ๊ยมันต้องมีมาแบบยกของเองอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดสมมติเราเรารับจ้างเขาทำดีไหม
ใช้ในการประชาสัมพันธ์ ให้ลูกค้าผ่าน เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ย
บางทีเดินไปถามพนักงานอาจจะเร็วกว่าก็ได้ แต่ด้วยความ

เครื่องมือที่โอเคแหละแล้วเราก็ถนัดที่ใช้วิธีนี้ ตอนนี้เราเจอของที่ลูกค้าถามหา ตอนแรกคือลูกค้าเขาถามว่าพรมตัวเนี้ยมีไหม แล้วทีนี้ของมันหมดไปแล้วเขาก็ฝากเราดูว่ามีหรือเปล่า
เดือนนึงมันได้ไม่เยอะอะมันได้นิดๆหน่อยๆก็ซื้ออาหารแมวอะไร เงี้ย ได้อาหาร แมว
ผ้าทรายแมว เออผ้าทรายแมวจิปาถะของแมวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเลี้ยงแมวตอนนี้ก็เลี้ยงสามตัว จะเพิ่มรถเข็นค่ะ
เพราะว่าต่อไปจะเป็นของที่เป็นของใหญ่แหละพวกตู้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลขแถวกับเลขช่อง เราก็จะดูเลขแถวก่อน อย่างดูแถวอันนี้แถว สามสิบเอ็ดอะ
เข้ามาเสร็จแล้ว เจ็ดสิบสี่ อยู่ลึกแน่ๆ แล้วก็พุ่งมาเลยค่ะ
แล้วก็ดูตามดูตามตรงนี้ได้เลย
มันไม่ได้มาเบียดเบียนเวลาของเราอะค่ะแต่เรารู้สึกว่า
มันทำให้เวลาเราคุ้มค่าและมีค่ามากขึ้นมากกว่า
บางทีมันก็ ไม่ได้ถือว่าทำงานนะ

ติดไม้ติดมือกลับไป เออเป็น งานอดิเรก